คุณผู้ชมฮะกลับเข้ามาติดตามข่าวกันต่อนะครับ

ก็ต้องจับตามองไปที่มาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ
วันก่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า
จะฟื้นตัวสมบูรณ์นู่นปีหกเจ็ดนู่นนะฮะ

ไม่รู้ว่ามาตรการของวัคซีนพาสปอร์ตมันจะมีส่วนช่วยอะไรไหม

เราก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจกันด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยครับ สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อ ตัวเลขการติดเชื้อโควิดลดลง ขึ้นขึ้นลงลงแต่ไม่ถึงร้อยแล้วก็ถือว่าลดลง เมื่อวัคซีนเข้ามาการกระจายการฉีด ค่ะ
วัคซีนแพร่หลายมากขึ้น ความมั่นใจก็มากขึ้น
ฉะนั้นช่วงนี้จะเห็นว่าสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจของประเทศ
ในกลุ่มธุรกิจต่างๆเริ่มขยับตัวแล้วครับ
โดยเฉพาะธุรกิจในภาคส่วนของการท่องเที่ยว
วันนี้มีข่าวดีมาหลายมุมเลย
มุมที่หนึ่ง มีหัวข่าวว่าเปิดประเทศรับต่างชาติ เมษายนนี้
พิพัฒน์นำร่องเข้าพักเข้าพักในห้าจังหวัดท่องเที่ยวก่อน
จังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยมีที่ไหนบ้าง
มีเชียงใหม่มีภูเก็ตมีกระบี่ มีชนบุรีคือที่พัทยา
มีสุราชคือสมุยเกาะพงันเกาะเต่า
ทีนี้พอข่าวออกมาเป็นอย่างนี้คนในพื้นที่เขาก็เป็นห่วงว่า
มาตรการที่จะป้องกันไม่ให้คนต่างประเทศเอาเชื้อเข้ามาติด
แล้วเกิดการระบาดขึ้นมาอีกเนี่ยจะทำยังไง
ลองฟังคำอธิบายวิธี ป้องกันที่รัฐมนตรีท่องเที่ยว
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการเสนอ ลองฟังดูนะครับ
เขาบอกอย่างนี้ครับ จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพัก
ในประเทศไทยช่วง สิบสี่ วันแรกในรูปแบบที่เรียกกันว่า
จะให้นักท่องเที่ยวกักตัวในโรงแรมสามวันแรก
ตั้งแต่วันแรกก่อนกักตัวในสามวันที่สาม
ถ้าไม่มีการติดเชื้อ
ก็ให้ออกมาพักผ่อนบริเวณโรงแรมได้
จากนั้นพอในวันที่เก้า จนถึงวันที่สิบ
เอาล่ะถ้าผลออกมาไม่ติดเชื้อ
ทีนี้ก็สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวจังหวัดต่างๆได้ทั่วประเทศ

ถ้าเป็นไปตามการนี้ก็แปลว่า
คนในพื้นที่มั่นใจได้ปลอดภัย
สำหรับประชาชนที่อยู่ในเมืองท่องเที่ยว
แล้วถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย
จะเป็นผลดีกับเศรษฐกิจยังไง
คุณพิพัฒน์ก็ยกตัวอย่างย้อนกลับไปว่า
ในปีหกสองเนี่ยก่อนที่เราจะมีโควิดเนี่ย
ประเทศไทยเรามีรายได้จากการท่องเที่ยว
ของนักท่องเที่ยวต่างประเทศสองล้านล้านบาท
พอไปรวมกับนักท่องเที่ยวไทยอีกหนึ่งล้านล้านบาท
ก็จะมีรายได้ด่วนสามล้านล้านบาท
แต่ว่าพอปีหนึ่งสามที่โควิดเข้ามา
รายได้หายไปเกือบหมด

ไตรมาสสามไตรมาสสี่ช่วงครึ่งปีหลัง
สถานการณ์ต้องดีขึ้นแน่
นอกจากนั้นมุมดีๆจาก จากสถาบันการเงินที่จะ
มาสนับสนุน วันนี้ก็เห็นหัวข่าว
น่าชื่นใจสำหรับวงการท่องเที่ยว ประกาศยืดพักหนี้ ท่องเที่ยว
กับโรงแรม ประกาศยืดพักหนี้ท่องเที่ยวกับโรงแรม อันนี้เป็นประกาศจากธนาคารก็คือไทยพาณิชย์ เขาก็จะปล่อยสินเชื่อให้ธุรกิจท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น คนที่เป็นหนี้เก่าก็จะได้ยืดหนี้พักหนี้ได้ยาวขึ้น ส่วน
รายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ย ไปสอบถามกันเอาเอง เอาเรื่องหัวข้อหยาบๆหลักๆมาให้ฟังก่อน
นอกจากโรงแรมแล้วที่จะเป็นต้นเหตุสำคัญที่จะให้คนเดินทาง ดูมุมมองของสายการบินครับ
ผู้ประกอบการสายการบินหลายสายตอนนี้เขามีโปรโมชั่นกันอุตลุดไปหมด
แอร์เอเชียลุ้น สัญญาณฟื้นตั้งเป้าเมษานี้บินได้ทุกเส้นทาง
ผู้บริหารแอร์เอเชียบอกว่า
ตอนนี้มาตรการผ่อนคลายเข้าออกแต่ละจังหวัดไม่ต้องกักตัวแล้ว
รวมทั้งการที่เริ่มมีการฉีดวัคซีนก็ทำให้เกิดความมั่นใจในการเดินทางมากขึ้น
ตอนนี้แอร์เอเชียได้รับ ผลตอบรับที่ดีมาก
ขายหมด แปดหมื่น สิทธิ์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกที่เปิดจำหน่ายสิทธิ์
แล้วก็มีหัวข่าวบางหัวข่าวเห็นแล้ว เออ อย่างนี้ก็มีด้วย
สายการบินเวียดเจ็ตขายตั๋วห้าบาทครับ
เป็นหัวข่าวแต่ว่าจริงในรายละเอียดก็คือว่า
เขาจะฉลองครบรอบสามปีสามเดือน
เขาจะเริ่มทำโปรโมชั่นเนี่ยขายตัวห้าบาท
แต่ไม่รวมภาษีนะไม่รวมภาษีไม่รวมค่าธรรมเนียมและค่าบริการเพิ่มเติม
แล้วเขาเปิดให้จองได้ ตั้งแต่วันที่เจ็ดไปติดต่อกันเอาเองเถอะ
แล้วจะเริ่มบินได้ตั้งแต่วันที่แปดมีนาถึงสามสิบเอ็ดตุลา
ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์เออ เราก็จะได้เห็นภาพ ว่าแต่ละสายการบินเนี่ย
ออกมามีมาตรการที่จะกระตุ้นให้คนเดินทางมากขึ้น
ฉะนั้นการที่เราอยู่กับความหดหู่ห่อเหี่ยว มาเป็นปีแล้วนะครับ
มาเป็นปีแล้วตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้เห็นข่าวทุกวัน
กิจกรรมโรงงานที่โน่นที่นี่ถูกปิดกิจการนั้นถูกยกเลิกการจ้างงาน
คนก็ไม่มีรายได้คนก็เครียด ไม่มีจะกิน
ตื่นเช้าก็มาขึ้นมาก็เจอข่าวคนสิ้นหวังเครียด ฆ่าตัวตายเป็นรายวัน
ฉะนั้นพอมาถึงจุดหนึ่งแล้ว เราจะได้เห็นภาพดีๆให้กำลังใจกัน
ฉะนั้นเมื่อสัญญาณดีออกมาอย่างนี้เนี่ย
วงการธุรกิจมันเกี่ยวยงเป็นลูกโซ่ โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยว
ถ้าธุรกิจท่องเที่ยวดีเสียอย่างเดียวนะครับ ทุกอย่างจะดีตาม โรงแรมดี ร้านอาหารดี รถทัวร์ดี รถเช่าดี อะไรอะ
รถเช่าเรือเช่าธุรกิจขายของที่ระลึกดีหมด
เงินก็จะสะพัดไหลเข้าไปในต่างจังหวัด ในอำเภอในหมู่บ้านด้วยซ้ำไป
เพราะเงินที่เข้ามากับการขายของการส่งออกเนี่ย มาถึงก็ต้องอยู่กับเท่าแก่ อยู่กับเจ้าของโรงงาน แล้วก็จ่ายเงินเดือนไปถึงพนักงาน
พนักงานได้เงินเดือนก็ส่งไปให้พ่อแม่ไปซื้อข้าวซื้อของโอ้โหหลายต่อ
แต่ว่าถ้า ตัวเลขที่ได้มาจากการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเอาไปจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ไหนในอำเภอไหนในตำบลไหนในหมู่บ้านไหนได้โดยตรงเลยครับ
ถึงตัวเร็วมาก ถึงตัวเร็วมากฉะนั้น มาตรการที่จะส่งเสริม เพิ่มเติม เรื่องการท่องเที่ยวผมคิดว่า เท่าที่ทำมาเอาละก็ดีอยู่แล้ว
แต่ว่าอยากให้รัฐบาล เพิ่มเติม มีโปรโมชั่นเพิ่มเติมมากขึ้น นอกจากเรื่องไทยเที่ยวไทยเที่ยวด้วยกันอะไรแล้วเนี่ย โรงแรมผู้ประกอบการโรงแรมเขาเสนอ บอกว่าให้ช่วยบอกรัฐบาลหน่อย
ราชการแต่ละกระทรวงทบวงกรมเนี่ยเขาจะมีงบประมาณส่วนหนึ่งที่เรียกว่างบประมาณจัดสัมมนา โดยเฉพาะในช่วงใกล้ๆสิ้นปีงบประมาณเนี่ย ถ้าเป็นงบเหลือจ่าย ใช้จ่ายไม่หมดเดี๋ยวคลังเรียกคืน แล้วจะยุ่ง ฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือ จัดอบรมสัมมนา คราวนี้เนี่ยจัดอบรมสัมมนาช่วยออกมาตรการมาได้ไหมว่าอย่าจัดในกรุงเทพอย่างเดียว กระจายออกไปต่างจัง
ไปอบรมสัมมนากันในต่างจังหวัด โรงแรมทั้งหลายเขาจะได้อานิสงส์ จากการจัดสัมมนาของหน่วยราชการปีหนึ่งเยอะนะครับ ปีหนึ่งเยอะนะตัวเลข ที่เอาคนไปสัมมนา แล้ว หน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้ได้เศรษฐกิจก็จะฟื้นขึ้น
ฉะนั้นวันนี้ก็มีข่าวดีๆมาบอก เมื่อสักครู่ ไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเนี่ย นายกก็ได้เชิญรองนายกด้านเศรษฐกิจได้เชิญรัฐมนตรีคลังเชิญสภาพัฒน์ เชิญทีมงานที่ปรึกษา ตั้งวงหารือกัน กำลังจะหามาตรการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อในช่วงที่มีสัญญาณดีๆในช่วงที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลง
ช่วงที่ตัวเลขคนฉีดวัคซีนมากขึ้นฉะนั้นวันนี้ขีดเส้นใต้เอาเรื่องดีๆมาให้กำลังใจกันหน่อยครับเรากำลังจะมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงนี้ครับคุณบุ๊คครับน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับอะก็ตอนนี้เขามีโครงการหลายโครงการเลยนะค่อยๆกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวไปนะครับแต่ก็ต้องระวังเราก็ต้องไม่ประมาทด้วยการ์ดต้องไม่ตก ใช่